สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะ

เพราะว่าเดือนเมษายนปีนี้มีฝนตกตลอดจนถึงสิ้นเดือนค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการตรวจสอบค่ะเราพบว่า
เหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนฟ้าขนองค่อนข้างเยอะนะคะ
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะบวกกับมีลมพัดแรง
แล้วก็มีลูกเห็บตกร่วมด้วยดังนั้นต้องระวังอันตรายจากลมนะคะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ร่วมกับมีลมแรง
เพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายจากลูกเห็บตกด้วยเช่นกันค่ะ
อุณหภูมิไม่ร้อนมาก สามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ขณะที่พื้นที่ริมทะเลเนี่ยคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะมีฝนตลอดช่วงร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

จุดที่มีฝนเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่บวกกับมีลมแรงร่วมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ
ไปดูนะคะเมืองที่ต้องเผชิญกับปัญหามลพิษนะคะ
นี่คือเมืองที่ประเทศโปแลนด์ค่ะ
คนในเมืองเนี่ยคุณผู้ชมต้องหายใจเอามลพิษเข้าไปนะคะ
ทำให้รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขค่ะ
เมืองแห่งนี้ชื่อว่าเมืองริปนิกค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในยุโรปค่ะ
แล้วก็ทำให้ปัญหามลพิษเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ